เขาบอกว่าเขารู้กันดีคนในพื้นที่
แต่ว่าคนต่างพื้นที่ที่ไปอาจจะไม่รู้
แล้วก็อาจจะเผชิญเหตุแบบนี้ได้นะคะน้ำท่วม
คือเวลาฝนตกหนักที่พัทยาเนี่ย
เขาตะโลเนี่ยน้ำป่าลงมาไวมาก

ชาวเน็ตบอกว่าโฟกัสที่ร้านก๋วยจับค่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้เลย

สงสัยว่าป้าเขายืนขายต่อหรือเขาไปต่อไม่ได้

แล้วก็ไหนก็ไหนแล้วก็ขายต่อเลย
เพราะว่าพี่ปุ้ยคุณผู้ชมคือถ้าป้าจะไป

มันเป็นการสวนกระแสน้ำเลย ใช่
ใช่แล้วเนี่ยค่ะดูกระแสน้ำค่อนข้างแรงด้วยนะดอมนะ

ก๋วยจับสุดยอดมากเลยนะคะ
ตรงนี้โอ้ซ้ำซาก
ตลอดใช้คำนี้เลยนะคะเขาตะโลอ่าส่วนอีกคลิปนึงอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ป้าย ป้าย ป้าย ไปแล้วไม่ได้มีสิ่งลี้ลับใดๆนะ ไปแล้ว
โอ้โห ไปตามกระแสน้ำค่ะป้ายของ เอ้านี่อยู่หน้าร้านก๋วยจั๊บเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะมาแวะกินก๋วยจั๊บก่อนมั้งไม่ใช่นะคะ
ชาวเน็ตบอกว่าแม้แม้แต่ฮอนด้ายังสู้ป้าก๋วยจับไม่ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบสักประมาณช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
บริเวณซอยเขาตะโลในตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ก็คือพัทยานั่นแหละหลังจากที่ฝนตกหนักลงมาสะสมนะคะ
ก็เลยทำให้น้ำบนเขาเนี่ยมันไหลลงมาเร็วแล้วก็แรงแบบนี้ตามถนนหนทางต่างนะคะ
กระทั่งเวลาผ่านไปแต่คือท่วมอะมันท่วมไม่นาน ครับ
ยี่สิบห้านาทีก็ก็จางหายไปแล้วก็คนเดิมอะค่ะก็มีการโพสต์คลิปหลังจากที่น้ำมันค่อยๆลดระดับลงแล้ว
นะคะก็สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ คนในพัทยาจะรู้ดี
พี่ ปุ้ยบอกแป๊บเดียวมันมาแรงเลยใช่ไหม ครับ อืม ใช่ใช่ค่ะ